เรื่องของพลทหารหึงโหดหน่อยดูด้านหลังเรา

แล้วคุณรู้ไหมว่าคือรายเดอร์เขาไปรอรับออเดอร์
เขาก็จะไปอยู่บริเวณหน้าร้านตรงแถวนั้น

ใช่แฟนสาวของพลทหารรายนี้ขายเหมือนขายนมสด

ปรากฏว่าเขาคงขายดีคนมันก็เยอะไง

ไม่รู้หึงยังไงอีท่าไหนจะเอาเขียวไปไล่ฟันไม่พอ

เจ็บเพียบนะคะดูเหตุการณ์ค่ะ

ขนาดคุณสองคนยังโหย

นั่นแหละค่ะปลาระเบิดใส่กลุ่มรายเดอร์

แล้วเมียเขาจะทำมาหากินยังไงต่อได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นี่เองนะ
ตรงปากซอยประชาอุทิศสี่สิบห้าค่ะ

ตรงจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นลาน
ลานที่ให้ร้านค้าแต่ละร้าน
ที่เขาจะเป็นลักษณะหาบเร่แผงรอยมาตั้งกัน
ปรากฏว่าพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
มีคนเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดปิงปอง
เข้าที่บริเวณแขนขาแล้วก็ตามร่างกายประมาณสักสี่คนด้วยกันค่ะ
ทราบชื่อคนก่อเหตุนี่ดูดิที่เขาโดนนี่มันก็จะเป็นรอยผู้พองแบบนี้นะคะ
คนก่อเหตุคือพลทหารอาบีดินรอดพาธีอายุ ยี่สิบ
สังกัดกรมทหารราบที่สิบเอ็ดค่ะเดินอยู่แถวนั้นยังไม่ได้ไปไหนนี่เลยค่ะ
แล้วถูกกลุ่มผู้เสียหายชี้เลยชี้เป้าบอกคุณตำรวจคนนี้เลย
ตำรวจจับกุมทันทีค่ะชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าทันทีว่า
พลทหารอาบิดินคนนี้เพิ่งลาพักกลับมาได้สองวัน
มาช่วยแฟนขายนมสดอยู่ที่ร้านตรงนั้นแถวปากซอย
เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พลทหารรายนี้เกิดความหึงหวงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ อ่าเนี่ยร้านนี้เลยนะคะร้านวัวล้วนๆเนี่ยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก่อนที่จะมีการปาระเบิดปิงปองคุณ
ว่าเขาใช้อะไร เคียวค่ะ เคียวเกี่ยวข้าวต่อด้ามขึ้นมานี่ อะไรฮะ ค่ะ
อาวุธคุณพี่ เอาไปไล่ฟันไรเดอร์แตกกระเจิงไปก่อนรอบนึงค่ะ
แสดงว่าเขาก็เตรียมพร้อมมาสิ ไม่รู้นะคุณคงจะเตรียมมาไหม
ทีนี้พอไปไล่ฟันเขาเสร็จไม่หนำใจโทรศัพท์ไปตามเพื่อนก่อน
เพื่อนก็อายุใกล้เคียงกันค่ะบอกเอาระเบิดปิงปองมาให้หน่อย
เพื่อนเอามาสองลูกค่ะแล้วก็เลยเอาไปปลาเลยค่ะ
ลูกแรกเขาบอกว่าโดนพื้นเสียงดังแตกสนั่นเลยทีเดียว
ลูกที่สองเนี่ยระเบิดมันด้านไม่ทำงานก็เลยมีคนเจ็บไปสี่คน
จังหวะป๊านะคะ คุณคิดภาพ โอ้โห แล้วรถ แถวนั้นคือขับไปขับมาคือโอ้โห
รถคนไม่ คนไม่รู้เรื่องด้วยอะเยอะเลยอะ คุณรถเข้ามาซื้อของกินของใช้กัน
และถามว่าถ้าระเบิดเนี่ยเกิดมันแตกทำงานสองลูกอะ
คนจะเจ็บเยอะกว่านี้นะคะตำรวจจับพลทหารอาบีดีนไปค่ะ
แล้วเจ้าตัวพูดว่าอย่างไรหลังโดนจับฟังเลยค่ะ

ก็ไม่ผิดก็มาหาเมียกูอ้าวแล้วยังไงก็ เขาขาย ของ อะ ก็มาหาก็มาหา เฉย

แล้วถามว่าแล้วคนที่เขาบาดเจ็บเขาผิดอะไร
นี่คือคำถามมากกว่าไม่ใช่ผิดว่าคุณเนี่ย
แล้วก็เอาระเบิดไปปลาเขาอันนี้ผิดจริง
เบื้องต้นตำรวจนำตัวพลทหารขี้หึงรายนี้
สงบสติอารมณ์ก่อนที่โรงพักสงบได้ไหมไม่รู้

ประสานทางหน่วยงานให้คุมตัวไปส่งสารทหารดำเนินคดีค่ะ
โอ้โหเพื่อนที่นำระเบิดมาว่ายังไงอยู่เหรอ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวเนี่ยมาดำเนินคดี
เพราะเพื่อนเนี่ยเป็นคนเอาระเบิดมาให้นั่นแหละค่ะ
ไปสารทหารนี่ก็เรื่องใหญ่เรื่องโตนะ ใหญ่นะคุณ
ยังอยู่ในประจำการอยู่เลยอะนะครับ มาเลยนะ